ก็นอกจากนี้เขาบอกว่าฟาดแข้งกันมาแล้วที่ฝรั่งเศส
ไทยรัฐของเราที่ก็ฟัดแข้งกันมันเหมือนกัน
ทุกวันเสาร์ต่อยกันไม่เลิกไม่รานะครับ
เคราะห์วิจารณ์ได้จากคุณเอกชุมพรแล้วก็พี่ชัยศรีจันบี้ครับ ความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
คู่เอกช่อฟ้าปะทะกับฉลามศึกเข่าแลกแข้ง
ไม่รู้นะครับว่าของใครจะหนักกว่ากัน
ผมอัดวงในแน่ คุณซ้อมมาให้ดีแล้วกัน

ไฟต์นี้ผมซ้อมดีมาก วางเดินเขาเดินแข้งผม
เอาละครับมาดูกราฟิกเทียบรูปร่างกับสัดส่วนนะครับ
จะเห็นว่ามวยคู่นี้อ่อนแก่กว่ากันเนี่ยสามปีนะครับ

ส่วนสูงจะเห็นชัดเจนนะครับว่าต่างกันถึงห้าเซน
นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็พอๆกันนะครับ
แล้วก็รอบอกช่วงแขนนี่ก็แหมใกล้เคียงกันเลยนะครับดูแล้วนะครับ
มวยคู่นี้เทียบสัดส่วนจะเห็นว่าช่อฟ้าเนี่ยได้เรื่องของกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อนี่มาก่อนเก๋ากว่าครับ
แต่ว่ารูปร่างอยู่ที่ฉลามศึกครับ

ไปที่ฝั่งขวามือมุมแดงกันก่อนนะครับ
รายนี้เจ้าช่อฟ้าจากระหารทรายบุรีรำส่งเข้าประกวดครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี่ซ้อมอยู่ที่รังสิตนะครับ
อยู่กับพี่ตู่แสงเทน้อยสอรุ่งโรจน์อดีตนักมวยเก่าเจ้าของฉายาจอมจุมพิษครับ
แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ย
ชกที่ราชดำเนินวันนั้นเอาชนะล้างแค้นปากกาเหล็กได้สำเร็จ
แต่ว่าเจ้าตัวเคยมาไทยรัฐสองครั้งแล้วนะครับก็แพ้ทั้งสองครั้งเลย
ดูเหมือนไม่ค่อยถูกฉลกต้องดูครับว่าไฟล์นี้เนี่ยจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับ
เป็นมวยแข็งแรงแข็งแกร่งปั้มตีวงในรุนแรงครับ
ขณะที่ซ้ายมือฉลามศึกนะครับรายนี้จากปราจีนบุรีครับแต่
เจ้าตัวเนี่ยซ้อมอยู่กับบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยที่มกรุงเทพธนบุรีนะครับ
ก็อยู่มาเก้าปีสิบปีแล้วครับเป็นมวยฝีมือเลยครับ
แข้งซ้ายแข้งขวาจัดจ้านนะครับเพลงแข้งต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับรายนี้
ช่วงหลังนี่แหม่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่จากโชติชัยปสุวรรณโชติมาใช้ฉลามศึกนี่
ดูดีขึ้นนะครับชกมาห้าไฟล์ชนะสามแล้วก็แพ้สอง
แต่ว่าไฟล์สุดท้ายไม่ค่อยสวยงามนะครับไปแพ้แปดแสนเล็กที่ไทยรัฐ
วันนั้นได้ปล่อยน้ำหนักเยอะไปหน่อยถึงเจ็ดปอนด์ครับ
มวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครนี่ไปฟังกันครับ ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเป็นมวยบู๊ทรหดครับ
เข่าปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอดครับจิตใจสู้ครับ ส่วนฉลามศึกครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงครับ มวยคู่นี้
ครับปะทะไปยืดเยื้อคู่นี้กินกันด้วยหัวใจครับผมดูไปมองไปที่ช่อฟ้าจิตใจสู้กว่าครับจะชนะฉลามศึกท้ายๆครับ ห้ามพลาดนะครับ
ยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้คู่เอกช่อฟ้าเดินชนฉลามศึกจะบดได้หรือเปล่าหรือว่าเดินไปเข้าร่องแข้งอันนี้น่าคิดนะครับ
ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แล้วเจอกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ